นักเรียนหญิงชั้นมสองถูกครูสอนนาฏศิลป์
เอาไอ้ไม้กระบี่กระบอง มาตีครับตีตีตี
แล้วยังสั่งให้รุ่นพี่มห้าตบหน้าน้องจนหูอื้อเลย
โอ้โหนี่ตีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย

เรื่องเกิดขึ้นเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ

เขตเทศบาลนครสงขลาน้องบีแล้วกันนะเป็นนามสมมุติ
นักเรียนชั้นมสองเล่าบอกว่าวันนั้นไปซ้อมรำครับ
แล้วก็ส่งคลิปเข้าประกวด
คือจะส่งคลิปนี้ไปที่ไปรำเข้าประกวด

ก็ถูกครูสอนนาฏศิลป์ทำร้ายบนเวที
เธอร้องไห้แล้วบอกขอหยุดซ้อมก่อน
ครูก็เลยให้พี่มห้ามาถามว่าเธอจะเอายังไงเนี่ยเธอจะซ้อมไม่ซ้อม
เธอตอบกลับว่าไม่แข่งแล้วไม่ซ้อมแล้วนะครับ
พอครูรู้คราวนี้หยิบไม้ฮะ
ไอ้ไม้กระบี่กระบองนะคุณผู้ชมมาตีที่ขาหลายครั้ง
อกจากนี้ยังบีบคอเธอด้วยจับมือไพ่หลัง
แล้วให้รุ่นพี่ผู้ชายนะมห้านะตบหน้าเธอหลายทีตบจนหูอื้อเลย
หลังเกิดเหตุแม่ของน้องบีนะครับพาไปแจ้งความที่สพเมืองสงขลา
แม่บอกมันเกินไปแล้วล่ะเกินใจจะอดทน
ลูกสาวนอนภาวะร้องไห้รอยช้ำวันนี้ก็ยังไม่หาย
พาลูกสาวไปหาหมอด้วยแล้วไปขอใบรับรองแพทย์
ใบรับรองแพทย์ด้วยคือจะเอาหลักฐานไปแจ้งความนี่ไป แจ้งแล้ว ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครูมาที่บ้าน
มาชี้แจงสาเหตุที่ต้องทำโทษเพราะอะไรทำไมถึงต้องตี
ครูบอกว่าก็เด็กชักสีหน้านะคุณแม่

ที่ผ่านมาลูกสาวเคยถูกครูคนนี้ทำโทษรุนแรงหลายครั้ง

เคยจะให้ออกจากโรงเรียนครูก็มาขออย่าออกเลยแม่อย่าออกเลยนะ
แต่ครั้งนี้แม่ไม่ทนแล้วครับ พาไปหาหมอหมอก็เขาบอกว่าหมอก็ตกใจที่เห็นแผลน้องอะค่ะ เพราะว่าน้องเป็นเยอะมากเลย ก็มีใบรับรองแพทย์ ไปตรวจร่างกายแล้วก็เอาไปดำเนินคดี
กลางคืนนี้น้องมีนอนภาวะด้วย มีค่ะ นานไหมครับช่วงนั้นที่ช่วงแรกที่มีเรื่อง นอนผวาอยู่เป็นสองคืนไอ้คืนแรกน้องเขานอนแล้วก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาแล้วแล้วก็คืนที่สองคือร้องอย่างเดียวร้องร้องแล้วก็กระทืบเท้า
คุณครูมาเมื่อวันศุกร์มาขอโทษอย่างเดียวค่ะ
แล้วบอกว่าน้องได้บอกอะไรแม่ไหมว่าครูทำโทษนั้นเพราะอะไรแม่ถามว่า

ครูบอกว่าน้องชักสีหน้าใส่ครูก็เลยโดนทำโทษ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่โรงเรียนสิครับ
แต่ยังไม่สามารถติดต่อคุณครูนาตสินท่านนั้นได้นะ
แต่โรงเรียนยืนยันว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา
ส่วนตำรวจสพเมืองสงขลารับเรื่องแล้วนะครับ
จะเรียกครูท่านนั้นเนี่ยมาสอบสวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายฮะ ค่ะ